เมื่อช่วงเย็นจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักในกรุงเทพมหานครทำให้รถติด แล้วก็มีน้ำท่วมขังอยู่หลายจุดนะครับ
ในขณะที่หลายพื้นที่ทั่วประเทศตอนนี้ยังคงได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยที่จังหวัดพังงามีฝนตกหนักทำให้ต้นไม้ใหญ่หักทับเสาไฟฟ้าหลายต้น
ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือน ประชาชนเสียหายหนักนะครับ
ที่อำเภอบึงสัมพันธ์ จังหวัดเพชรบูรณ์น้ำป่าจากเทือกเขาซับไม้แดง
ก็ไหลเข้าท่วมถนนสายวังพิกุลทรัพย์สมอทอดสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตร
แล้วก็ยังท่วมบ้านเรือนประชาชนอีกกว่า ยี่สิบ หลังนะครับ
พื้นที่การเกษตรก็เสียหายเป็นบริเวณกว้าง
ส่วนที่อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์มวลน้ำจากเทือกเขาแม่วงไหลเข้าท่วมถนน
ในหมู่บ้านสายเขาชนกันแม่เรวาและถนนหมู่บ้านหินดาดปางสุด
สูงกว่า ห้าสิบ เมตร รถไม่สามารถสัญจรได้
เจ้าหน้าที่ติดป้ายเตือนเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ
ขณะที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับฝนที่ตกหนักทำให้มีน้ำท่วมขัง
ถนนมิตรภาพทางคู่ขนานหลักกิโลเมตรหนึ่งร้อย
ช่วงบริเวณบ้านนนกลุ่มตำบลมิตรภาพอำเภอศรีคิ้ว สูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร
ตำรวจทางหลวงต้องคอยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่สัญจรไปมา
และที่จังหวัดชายภูมิฝนตกหนักนะครับทำให้น้ำป่าไหลเข้าท่วมถนนสาย สองศูนย์
ชัยภูมิศรีคิ้วจนต้องปิดการจราจรในช่องทางขาออกจากตัวเมืองชัยภูมิ
ส่วนบริเวณสะพานข้ามทางรถไฟอำเภอจตุรัสมีน้ำท่วมสูงกว่า แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ
รถไม่สามารถสัญจรได้เจ้าหน้าที่เร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่
พร้อมทั้งสั่งเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง
ที่จังหวัดพังงาครับเกิดฝนตกหนักทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับเสาไฟฟ้าแรงสูง
และเสาไฟฟ้าเสียหายบริเวณถนนราชบำรุงตลาดเก่าย่านยาวอำเภอตะกัวป่า
รถทุกชนิดไม่สามารถผ่านได้นะครับ เจ้าหน้าที่ได้ตัดกระแสไฟฟ้า
และเขาตัดต้นไม้แล้วซึ่งพบว่ายังมีดินสไลด์ลงมาด้วย
ขณะเดียวกันยังส่งผลให้น้ำป่าจากเขาบ้านดอกแดงไหลผ่านคลองบางม่วง
ล้นเข้าท่วมบ้านเรือริมคลองกว่า หนึ่งร้อย หลัง ถูกน้ำท่วมสูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
ชาวบ้านต้องนำทรัพย์สินไว้ในที่ปลอดภัย
ส่วนที่บริเวณถนนเพชรเกษมสายตะกัวป่าภูเก็ตก็มีน้ำท่วมสูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร
เจ้าหน้าที่ต้องคอยอำนวยความสะดวกในการเดินทางครับ